เมื่อวานเนี่ยแถววัดปักบ่อที่อ่อนนุชนี่อุ้ยรถติดยาวเลยค่ะ
คือคนเขาก็เอ๊ะทำไมสาเหตุรถติด
ปรากฏว่ามีครอบครัวหนึ่งหกชีวิตหลงค่ะหลงกรุง

คุณผู้ชมสงสัยใช่ไหมครอบครัวนี้อ้าวทำไมเขาหลงแล้วถามทางคนอื่นไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวไปดูค่ะว่าทำไมเขาถึงถามทางคนอื่นไม่ได้
คุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยค่อยมาเห็นสมาชิกในครอบครัว
นับนับรวมแล้วค่ะหกตัวค่ะคุณผู้ชม
คลิปนี้ถูกแชร์โดยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Travel นะคะ
เขาก็โพสต์แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าช่วยด้วย
หลงเมืองกรุงขี่ควายต้องใช้ใบขับขี่ไหม
น้องควายใครหลุดพิกัดหน้าวัดปากบ่อถนนอ่อนนุช
แล้วในคลิปเนี่ยมันเป็นควายหกพ่อแม่ลูกอะค่ะ
เดินเรียงรายอยู่ริมถนนอ่อนนุษย์
แล้วแน่นอนตรงนี้นะนะคือใครที่ไปเส้นถนนอ่อนนุชจะรู้
คือถนนตรงนี้มันยาวยาวแบบสิบสองกิโล
แต่ว่ามันก็เชื่อมไปได้หลายเส้นทางรอบๆอะแล้วอาคารพาณิชย์
ที่อยู่สองฝั่งเนี่ยนะคะคนที่เขาอยู่ที่อาคารพาณิช
ก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมควายมาเดินอยู่ริมถนนแบบนี้มองหาเจ้าของเจ้าของ
ก็ไม่เห็นเจอนะคะควายทั้งหกตัวเนี่ยมันหลุดออกมาจากโรงฆ่าสัตว์ค่ะ
โรงฆ่าสัตว์นั้นอยู่ในซอยศรีนครินทร์สามสิบสองแล้วชาวบ้านก็พยายามจะต้อนเจ้าควายเนี่ย
เข้าไปที่วัดปากบ่อแล้วเจ้าของควายทั้งหกตัวก็นำตัวพวกมันเนี่ย
กลับไปที่โรงเชือด ทีนี้ค่ะ ใน เฟซบุ๊ก สวนปัญญาอิสรภาพราชบุรี
ขอชีวิตให้น้องด้วยเขาก็ออกมาระบุข้อความนะคะ
บอกว่าทางสวนเนี่ยติดต่อไปเจ้าของควายแล้วจะขอถ่ายชีวิตทั้งหกตัว
คือทราบว่าเจ้าของเลี้ยงเนี่ยเขาจะเลี้ยงเพื่อส่งโรงเชือด
แล้วทางเพจนี้เขาก็เลยเปิดรับเงินบริจาคเพื่อถ่ายชีวิตควาย
จะเอามาเลี้ยงที่ราชบุรีนี่แหละจนกว่าพวกมันจะสิ้นอายุไขเนี่ยนะคะ
มีการจ่ายมัดจำไปแล้วด้วยแสนนึงแล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะ
จะจ่ายที่เหลืออีกแสนเก้า
หลังจากที่เจ้าของควายนำควายทั้งหกตัวมาส่ง
แล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่กรมประสุทธิ์เขตสวนหลวง
กำลังตรวจร่างกายฉีดวัคซีนควายทั้งหมด
รวมถึงรอเอกสารการเคลื่อนย้าย
ยังไม่ทราบนะว่าวันนี้จะสามารถเคลื่อนย้ายได้หรือเปล่า
ซึ่งทางด้านแม่ชีพักจิราหัฐกิจจำเริญ
ผู้ดูแลสวนปัญญาอิสรภาพเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้อยากเรียกร้องให้มีพรบคุ้มครองควายขึ้นมา
เพราะว่าควายยังถูกระบุในกลุ่มที่เป็นสัตว์กินเนื้อได้
มันไม่เหมือนหมาแมวไงคะที่จะมีพรบคุ้มครองแล้ว
แล้วแม่ชีท่านก็บอกว่าถ้าไม่ทำตอนนี้อีกหน่อย
เราอาจจะไม่มีควายไว้ให้ลูกหลานได้ดูแล้วนะ
เพราะว่าควายอาจจะถูกส่งเข้าโรงเชือดทั้งในแล้วก็ต่างประเทศหมด
ทำให้ลูกหลานเราอาจจะรู้จักแค่คอควายในบทเรียน

อันนี้คือสิ่งที่แม่ชีแสดงความเป็นห่วงมานะคะ